ไปดูเรื่องตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ซึ่งช่วยเหลือคุณยายที่พาหลานเป็นไข้
มีอาการชักซึ่งสุดท้ายจากความช่วยเหลือก็ทำให้หลานปลอดภัยค่ะ
อยู่กับยายนะ
น้องชักน้องลมชัก ในระหว่างทางขออนุญาตนำ
ส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ชักนานไหมพี่ ชัก ชักพักหนึ่งอะ อ่าฮะ
ใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้วครับ พี่ขอบคุณมากนะคะ
ชักหน่อยฮะ ไป ผมมาเลย โอเคขอตัวก่อนนะผมไปรับขบวนก่อน
อะก็ต้องบอกว่า บีบหัวใจ
คนเป็นยายมากจริงนะคะหลานนี่อายุสิบเอ็ดเดือน
ครับ มีไข้สูงแล้วก็ชักด้วยก็ต้องคอยประคองหลาน
ไปตลอดทางนั่งอยู่บนรถของตำรวจสอบสวนกลาง
ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ไปรถตำรวจก็ดีอย่างหนึ่ง
เพราะว่าคือตำรวจก็ช่วยเคลียร์เส้นทางได้นะคะอันนี้เร่งด่วนจริงๆ ครับ
ก็ไปถึงมือหมออย่างปลอดภัยค่ะคุณยายบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
หลานตัวร้อนก็พาไปหาหมอโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
พอช่วงบ่ายเนี่ยหลานก็เล่นอยู่อยู่ก็ล้มลงแล้วก็ช็อกค่ะ
ก็รีบพาขึ้นรถกระบะจากวงแหวนสามโคกปฐุมธานีไปส่งโรงพยาบาล
จนมาเจอตำรวจทางหลวงค่ะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
นำส่งโรงพยาบาลจนหลานปลอดภัยตำรวจนายนี้คือดาบตำรวจประยูร
ขลุกเอียดค่ะเป็นผบหมู่สทรสองกกแปดนะคะ
สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
ขับรถออกปฏิบัติหน้าที่บนถนนกาญจนาพิเศษก
แล้วเจอกระบะขับตีคู่มาบีบแตรขอความช่วยเหลือ
ก็เนี่ยค่ะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในคลิป
โอ้โหถึงมือหมออย่างปลอดภัยด้วยความช่วยเหลือของตำรวจทางหลวงนายนี้ค่ะ